ปุ้ย ห้ามหัวเราะท่านนะ ห้ามหัวเราะท่านนะบาปนะ ท่านเพิ่งบวชพระบวชใหม่ครับ ครับ ทำไมอะ สัญญา
จังเลย เออ สัพพีอัตมาไม่ถนัด
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่วัดบ้านม่วงครับ
อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีดอมยิ้มทำไม
เจ้าของคลิปคือโยมเพื่อนโยมเพื่อนมาถวายพระไต
พระบวชใหม่ถวายเสร็จขอกรวดน้ำ
นะครับหลวงพี่สวดบทยัตถาให้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
พอถึงท่อนสัพพีสัพพีไม่

คือไปต่อไม่ถูกท่านบอกขอเทคสองได้ไหม
อย่างที่เห็นในคลิปหลวงพี่
พระธรทรกัลยาโน
อายุยี่สิบหกปีนะครับท่านยอมรับกับ
โยมเพื่อนบอกว่าที่มาถวายพระไตรเนี่ยท่านลืมบทสวดจริง
แล้วก็ไม่คิดว่าโยมนี้นะฮะ
หัวเราะปอดโยกเลยพระ เออ พี่ปุ้ยพระจะลงโทษเธออย่างหนัก
ถวายพระไตแล้วท่านลืมบทสวดนะครับ

คือท่านเพิ่งบวชได้ยี่สิบกว่าวันก็ใช้เวลาส่วนใหญ่
ในการร่ำเรียนไม่ค่อยได้รับกิจนิมนต์ไง
ประกอบกับตอนนั้นท่านก็ตื่นเต้นนะฮะ

ปกติบิณฑบาต แต่ว่าบทที่เราสวดเนี่ยปกติบิณฑบาต
ที่สัพพีซึ่งมันไม่ไม่ค่อยได้ใช้สัพพีครับส่วนใหญ่
เป็นสุขี และกิจกิจนิมนต์น้อยงานน้อยก็เลยก็เลยไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ครับเลยจำ

ท่านบอกว่าทัพพีไม่ถนัดแต่ถ้าเป็นพี่เบิร์ตเนี่ยทัพพีหนักเลยนะ
ตักข้าวมาเยอะนะไข่ดาวราดโปะเข้าไป

รักนะ ก็รับบาปร่วมกัน
นี่พระจริงใช่ไหมแต่เป็นพระบวชใหม่พี่